พาไปดูที่จังหวัดปฐุมธานีแล้วก็จังหวัดสุรินค่ะ
มีการจัดฉายหนังกลางแปลง
สามารถออกมาจากถ้ำหลวงได้อย่างปลอดภัย
ทีนี้ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ที่เมื่อวานนี้ค่ะที่สุรินทร์กันก่อนเลย
บรรยากาศเนี่ยคุณเห็นไหมว่าหนังกลางแปลงเนี่ยลองนับดูสิกี่จอ
คือไม่ใช่จอเดียวนะคุณหลายจอติดกันเลยเนี่ย
ทั้งหมด เจ็ด จอ อยู่บริเวณสนามแสดงช้างที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ก็บรรยากาศช่วงค่ำเมื่อวานนี้คึกคักมากเลยนะคะ
มีประชาชนสนใจไปร่วมชมภาพยนตร์
แล้วก่อนที่จะเริ่มฉายภาพยนตร์เนี่ยค่ะมีการนำเสนอเป็นเป็นภาพเหตุการณ์
แล้วก็เป็นการเชิดชูวีรกรรมของนาวาตรีสมานกุนัน
หรือว่าจ่าแซมวีรบุรุษถ้ำหลวงนั่นเองนะคะ
ซึ่งหลายคนที่ไปรอชมภาพยนตร์เนี่ยช็อตตรงนี้นี่ก็มีน้ำตาคลอเหมือนกันนะคะ
กิจกรรมแก้บนครั้งนี้ถือว่าเป็นความร่วมมือของเจ็ดบริษัทเอกชน
รวมถึงชมรมหนังกางแปลงจังหวัดสุรินทร์
แล้วก็มีการร่วมกันบริจาคเงินสมทบเป็นค่าอาหารค่าน้ำดื่มเนี่ย
ให้กับผู้ที่ไปร่วมงานแบบฟรีด้วยนะคะ
จากสุรินทร์แล้วค่ะไปดูกันที่ปฐุมธานีกันหน่อยนะคะ
กลุ่มคนรักหนังกลางแปลงจังหวัดปฐุมธานี
รวมถึงคนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมฉายหนังกลางแปลง
แต่ที่นี่ที่ปฐุมธานีสิบเอ็ดจอนะ
ทั้งสิบสามคนรอดออกมาได้อย่างปลอดภัย
ซึ่งหนังกางแปลงทั้งหมดนี้นะคะใช้เครื่องฉายในระบบดิจิทัล
ระบบเสียงเหมือนกับเราไปนั่งอยู่ในโรงภาพยนตร์เลยค่ะ
แบ่งฉายในบริเวณวัดป่างิ้ว ห้า จอ
หน้าโรงเรียนวัดป่างิ้วอีกสามเป็นแปดแล้วนะ
แล้วก็มีหน้าโรงเรียนสามโคกอีกสามจอทั้งหมดสิบเอ็ดจอ
ก่อนที่จะเริ่มฉายภาพยนตร์ก็เหมือนกันค่ะ
มีสกู๊ปพิเศษเป็นการสะดุดีวีรกรรมของจ่าแซม
สละชีพในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้

ขณะที่เจ้าหน้าที่จากทุกหน่วยงานเข้าร่วมภารกิจด้วย
เมื่อวานนี้ก็มีประชาชนให้ความสนใจนะคะ
ชาวบ้านคนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงก็ไปดูเยอะเหมือนกันนะคะครับ